ส่วนคดีสะเทือนขวัญครับที่นครศรีธรรมราชที่มีโจรสองคนเนี่ย
บุกเข้าไปในบ้านของคุณยายวัยเจ็ดสิบสี่ปีแล้วก็ที่บอกว่าใช้ชุดชั้นในรัดคอคุณยาย
คุณยายเสียชีวิตต่อหน้าลูกสาวที่เป็นใบ้ด้วย
ทีนี้คุณผู้ชมตอนนี้ตำรวจไปนำตัวผู้ต้องสงสัยนะย้ำว่าผู้ต้องสงสัยมา ประมาณสัก หกเจ็ด คนครับ
มาลองดูว่าใครมีพิรุธมากที่สุดคุณผู้ชมฮะ
เท้าความสั้นเหตุเกิดเช้ามืดเมื่อวานนี้หนึ่งมิถุนายนที่ร้านขายของชำครับ
ผู้ตายเนี่ยชื่อนางวันดีอายุเจ็ดสิบสี่ปีเสียชีวิตที่ห้องครัวตรงนี้ฮะ
ฟกช้ำคือโดนทำร้ายทั่วตัวเลยโดยเฉพาะที่ใบหน้า
แล้วก็โดนเสื้อชั้นในของตนเองเนี่ยนะรัดคอไป
ข้าวของอะไรในบ้านก็กระจัดกระจายครับมือถือของยายวันดีหายไปสองเครื่อง
แล้วยายวันดีก็อยู่กับลูกสาวซึ่งเป็นใบ้ครับพูดไม่ได้
ตอนเกิดเหตุเนี่ยคุณยายวันดีนอนอยู่นะได้ยินเสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊ก
เหมือนใครมางัดประตูหลังบ้านก็เลยลุกไปดู
เป็นจังหวะที่สองคนร้ายเข้ามาแล้วก็เข้ามาทำร้ายคุณยายวันดีครับ
ยายวันดีพยายามขัดขืนก็เลยโดนทำร้ายไป
แล้วก็โดนรัดคอเสียชีวิตคือตัวลูกสาวเนี่ย
ตื่นมาพยายามจะส่งเสียงช่วยฮะเนี่ยจังหวะตอนเจอสองโจรเนี่ย
แล้วคุณยายวันดีแกต่อสู้ไงสุดท้ายเนี่ยโดนรัดคอเสียชีวิต
แล้วลูกสาวก็ช่วยอะไรไม่ได้ครับคนร้ายได้มือถือไปสองเครื่องหลบหนีไปเลย
น้องชายของยายวันดีครับคุณสุเทพบอกว่า
พี่สาวเนี่ยตัวเปียกน้ำเหมือนกับว่าคนร้ายจะอำพรางว่าพี่สาวเข้าห้องน้ำแล้วลื่นล้ม
ว่าคนร้ายคนในพื้นที่นี่แหละดีไม่ดีเคยเข้าออกบ้านด้วย
น่าจะหวังมาลักทรัพย์สินในบ้านครับเพราะว่ามีร่องรอยค้นกระเป๋าสตางค์ของพี่สาว
ตำรวจสพนาบอนเรียกตัวผู้ต้องสงสัยมาเจ็ดคนมาสอบปากคำดู
เป็นญาติที่เคยเข้าออกบ้านของยายวันดีสองคนนะ
คนแรกชื่อนายยงยุทธ อายุ สี่สิบเจ็ด ปี อีกคนชื่อเอก เอายงยุทธก่อน
ยงยุทธบอกเคยนะเคยไปบ้านยายวันดีเพราะสนิทกับลูกชายของผู้ตาย
แต่ก็ไม่ได้ไปเป็นปีแล้วนะ แล้วยงยุทธเนี่ยก็มาพบตำรวจเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจครับ
แล้วคืนเกิดเหตุ ยงยุทธบอกตนเองเนี่ยนอนอยู่ที่บ้านนะไม่ได้ไปไหนเลย
แต่ช่วงตีสี่มีในเอกครับขี่มอเตอร์ไซค์มาหาที่บ้าน
ก็ไม่รู้ว่าไปไหนมาหรือเปล่าหรือว่าเกี่ยวข้องกับคดีหรือไม่อย่างไร
อันนี้ไม่แน่ใจ เพราะยงยุทธบอกว่าเอกก็เข้าออกบ้านของยายวันดีเหมือนกัน ครับ
เอาล่ะยงยุทธผ่านไปมาถามเอกหน่อย เอกเนี่ยคุณผู้ชมฮะพบว่าเขาไปขี่มอเตอร์ไซค์ป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยน
อยู่ในพื้นที่ในช่วงเวลาที่เกิดเหตุครับแล้วมีพยานหลักฐานต้องสงสัยหลายอย่าง
นี่มอเตอร์ไซค์ของเอกฮะ เมื่อกี้ขับวุ่นผ่านไป มีหลักฐานต้องสงสัยหลายอย่างมันสอดคล้องในที่เกิดเหตุครับ อ่า ครับ
เจ้าหน้าที่ก็เลยเค้นสอบเค้นสอบเอกก็ยังให้การปฏิเสธนะพี่เบิร์ดพี่น้ำแข็ง
ช่วงเย็นเมื่อวานนี้ครับตำรวจก็ไปค้นบ้านเอกไปเจออะไรบ้างเจอถุงกระสุนปืน
แล้วยังพบว่ามือถือของยายวันดีเนี่ยมันโดนปิดไปตอนตีสามสี่สิบเจ็ดนาที
หลังจากนั้นมีภาพวงจรปิดที่เห็นเอกเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์ออกจากบ้าน
ไปเสพยากับเพื่อนฮะตอนตีสี่ครึ่งกลับบ้านบ้านตัวเองตอนตีสี่สามสิบเจ็ดนาที
ตำรวจก็ไปเรียกพ่อแม่ของเอกมาสอบปากคำเพิ่มเติม
พ่อยืนยันว่าเอกลูกผมเนี่ยเข้ามาบ้านตอนเที่ยงคืน และไม่ได้ออกไปไหนอีกนะ ครับ อ่า
อ้าวแต่ว่าในวงจรปิดเนี่ยเห็นเอกไปเสพยานะกับเพื่อน ตอนตีสี่ครึ่งครับ
จนเช้าเนี่ยจนตอนเช้า พ่อของเอกเพิ่งมารู้ข่าวว่าอ้าว ยายวันดีโดนฆ่าตายนี่
ก็เลยออกมาที่บ้านเกิดเหตุพร้อมกับลูกชายก็คือเอกครับ
พ่อมั่นใจว่าเอกลูกฉันเนี่ยไม่ได้เป็นคนทำไม่ได้ขัดสนอะไรแถมเป็นญาติกันด้วยจะมาทำได้ยังไง
แม้ว่าเอกลูกฉันจะมีพฤติกรรมเสพยาก็ตามครับ